แต่มาดูเหตุการณ์นี้ก่อนเป็นเหตุการณ์ไล่จับฮะ
เพราะว่าตำรวจพบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งต้องสงสัย
มีผู้ชายเป็นคนขี่ผู้หญิงเป็นคนซ้อน
ตำรวจพยายามเรียกจอดเพื่อจะตรวจ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ขับหลบหนี

พอตามไปรถคันนี้นะประสบอุบัติเหตุนะครับ

กล้องจากหมวกกันน็อกของตำรวจนะครับ

ขับขี่ไล่ตามกันมาจนกระทั่งประสบอุบัติเหตุแบบนี้คุณ

ผู้หญิงที่เป็นคนซ้อนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะฮะ
ชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจังเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพกล้องวงจรปิด

ประมาณสักสี่ทุ่มห้าสิบนาที
เหตุเกิดบริเวณปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
แยกยี่สิบตำบลบางจากอำเภอพระประแดง

ที่เกิดเหตุทำให้มีการเสียชีวิตก็คือ
นายพงพันธ์สุประดิษฐ์อายุ สามสิบสาม ปี

นางสาววลัยพรรองงามอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาจุดเกิดเหตุ
เข้าช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่ผู้หญิงจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณ
เหตุการณ์ไล่ล่าตรงนี้เสียชีวิตสองศพนะครับ
สีชมพูดำทะเบียนรอจุฬายอยักษ์คอควายแปด

จากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเมตร
ภายในซองบุหรี่ที่ผู้ต้องสงสัย
โยนทิ้งระหว่างขี่รถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ

ขณะขี่รถปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัย

เมื่อขี่รถมาถึงบริเวณกลางซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปด
ก็พบกับรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัย
ที่ขี่มานะฮะแล้วก็มีพิรุษครับ

แต่รถจักรยานยนต์คันนั้นไม่ยอมหยุดนะฮะ
ยังได้เร่งเครื่องหลบหนีจึงไล่ติดตามไป
ระหว่างทางผู้เสียชีวิตยังได้โยนสิ่งของบางอย่าง
ทิ้งข้างทางและสุดท้ายก็พบว่าเป็นยาบ้าเนี่ยนะครับ
และสุดท้ายรถของผู้เสียชีวิตก็พุ่งชนเสาไฟฟ้า
จนทำให้เสียชีวิตคาที่สองศพนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ทางตำรวจเองนะครับ
ได้ย้อนมาตรวจสอบข้างทางที่มีการทิ้งหลักฐานอะไรไว้

เบื้องต้นตำรวจจะได้เชิญญาติผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณเรื่องนี้มันต้องมีข้อวิพากษ์วิจารณ์แน่นอน
ว่าที่ตำรวจไล่ล่าตำรวจเบียดอะไรหรือเปล่า
มีภาพจากกล้องตัวอื่นอีกหรือเปล่า
ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะฮะ
ทีนี้ผู้บังคับบัญชาจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ
จะต้องมีการเรียกตำรวจที่เป็นสายตรวจ
มาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ